หลายคนเห็นภาพนี้แล้วแล้วก็บอกว่าโอ้โห

คือน้องติดโควิดคนเดียว

น้องต้องไปรักษาแต่ตัวน้อง
งอแงเลยแถมให้กำลังใจที่บ้านด้วย

เขามีคำถามถามต่อพ่อแม่บอกว่า

เออตรงนี้แหละฮะ

ว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องทำเพื่อสังคม
คือพ่อของน้องภูผาเนี่ยโพสต์ภาพตอนที่รถพยาบาลมารับตัวน้อง
นี่ดูเนี่ยอายุไม่น่าจะถึงสิบขวบเลยนะคะ
น้องติดโควิดคนเดียวในครอบครัวค่ะ
พ่อแม่และน้องชายของน้องภูผาชื่อว่าน้องต้นกล้าเนี่ยไม่ได้ติดโควิดนะ
ดังนั้นตัวน้องภูผาก็เลยต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลคนเดียว
พอรถโรงพยาบาลมารับปั๊บน้องภูผาเข้มแข็งที่สุด
ไม่มีงองแงเดินขึ้นรถพยาบาลคนเดียว
แล้วน้องก็ให้กำลังใจคนทั้งบ้าน
คุณพ่อโพสต์เล่าบอกว่าเป็นความรู้สึกที่บีบหัวใจที่สุดอีกครั้งในชีวิตก็ว่าได้
กลับกลายเป็นว่าลูกต้องมาให้กำลังใจคนในบ้าน
บอกพ่อว่าพ่อไม่ต้องดูแลหนูขนาดนี้ก็ได้

แล้วก็บอกว่าพ่อหนูฝากเล่นกับน้องแทนหนูด้วยนะ

หมายถึงน้องภูผาบอกกับน้องคนเล็กนะ
เออบอกว่าต้นกล้าพี่ไปก่อนนะถ้าพี่หายพี่จะกลับมากอดกลับมาฟัดนะ

ใช่ค่ะแล้วคุณพ่อบอกด้วยนะบอกว่า
ลูกชายคนนี้น้องภูผาเนี่ยเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกสำหรับพ่อนะ
แต่ว่าคำถามที่หลายคนบอกน้ำตาซึมอย่างที่คุณสืบสกุลบอกไง
เพราะว่าน้องภูผาหันมาถามพ่อว่าทำไมไม่มีใครมากอดหนูเลยอะพ่อ
พ่อก็เลยบอกไปว่าภูผาลูกเราต้องทำเพื่อสังคมนะลูกไม่ได้มีใครเกลียดหนู
อะพอเรื่องนี้ค่ะมันถูกแชร์ออกไปเนี่ยโอ้โหเร็วมากนะ

ชาวเน็ตเขาสะเทือนใจไงว่าโอ้โหสงสารน้องภูผาเด็กตัวนิดเดียวอะ
ต้องอยู่ห่างจากครอบครัวแล้วก็ชื่นชมหัวใจที่แข็งแกร่งเกินวัยเหลือเกิน
ให้กำลังใจนะภูผาครับ
ขอให้ไปหาหมอรักษาหายกลับมาเร็วแล้วก็มาเล่นกับน้องต้นกล้านะครับ เออนะครับ
พ่อแม่ก็เล่านาทีบีบหัวใจเหมือนกันต้อง ส่งลูกไปรักษาอยู่คนเดียว ก็ป่วยหนึ่งรอดสี่นะฮะคนใน ครอบครัวนี้นะครับ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ